ส่วนที่จังหวัดราชบุรีนี่ฮะปกติเราเคยเห็นนะชาวบ้านนี่แหละ

ที่เวลาพึ่งหมอแพทย์ไม่ได้

ขุนกวีศรีสยามให้ไล่ผีออกทำนู่นทำนี่
แต่รอบนี้เป็นพระไปคุณผู้ชมฮะ
พระอ้างว่าโดนปอบกิน

โอ้ไหนไปดูซะหน่อยวินาทีนั้นนะ ออกมาปีศาจ ปีศาจผีร้ายออกมาปีศาจ ปีศาจออกมา ออกมา ออกมาไอ้ผี
ผีที่สิงสู่อยู่ในตัวพระเนี่ยผีปอบเนี่ยออกมา ออกมา ยอมยัง มึงยอมยัง มึงยอมกูยังไอ้ปอบปีศาจ ปีศาจหลุดออก
เสื้อดำนั้นอาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
พี่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะมีข่าวลักษณะนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะ

ขุนกวีเนี่ยมาไล่ผีออก

โอ้โหนี่ที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ไล่ผีจากพระภิกษุรูปหนึ่งครับ
ที่เดินทางมาหาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พระเนี่ยเชื่อว่าอัตมาโดนปอบเข้า
เพราะตอนเป็นคารวาสเนี่ยสืบเชื้อผีปอบมาจากเมีย
แล้วผีปอบมันกัดกินจนตาบอดไปข้างหนึ่งอะ
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจมาบวช
หวังจะเอาธรรมะเข้าช่วยไล่ผีปอบที่สิงร่างครับ
แต่บวชมาห้าพันศาแล้วอาการอัตมาไม่ดีขึ้นเลย

โดยอาการของพระนะมีอะไรบ้าง
นี่เราขึ้นมาให้ดูปวดตามเนื้อตามตัวครับ
เหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในตัวตลอดเวลา

กินหมูกินเนื้อก็ปวดท้องเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ข้างในไม่รู้
อาจารย์ขุนกวีเลยเอามีดอาคมเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้ว
เอามีดอาคมเนี่ยกดไปที่ศีรษะแล้วก็ตามตัวของพระรูปนี้
ปรากฏพระร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเลย
เหมือนวิญญาณปอบมันจะสู้นะมันเด้งสู้กับมีดอาคม
แลบลิ้นแลบลิ้นแผลบปลิ้นตาสู้ด้วย
พอเสร็จสิ้นพิธีครับ พระรูปนี้บอกว่าโล่งเลยอาตมาโล่งแต่ยังรู้สึกเหมือนวิญญาณ
ยังไหลเวียนอยู่ตามร่างกาย อาจารย์ขุนกวียอมรับว่าการไล่ปอบแต่ละครั้งเนี่ยมันยากนะ ต้องใช้เวลาและทำหลายครั้งด้วย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ต้องมาทำพิธีอีกรอบหนึ่งด้วยครับ
ไปฟังอาจารย์ขุนกวีหน่อย ถ้าคนธรรมดามันจะเจ็บอะไรอะมันดิ้นอะไรอะ ถูกป่ะ ไม่ได้มีคมไม่ได้มีอะไรอะแล้ว ทำไมพระรูปนี้ถึงดิ้นขนาดนั้นน่ะแล้วพระเขาไม่ท่านโอ้โหภาพลักษณ์ของพระถูกป่ะยังไงก็ต้องห่วงภาพพจน์แต่ถ้าเกิดอะไรที่แบบที่ไม่ใช่พระ ที่แฝงอยู่ในตัวเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้มีคม
ภาพพจน์ของพระแล้ว เขาก็ดิ้นร้องออกมาแล้วเพื่อหาทางออก เพื่อต่อต้านพระก็ไม่ใช่รูปเดียว
หรือรูปแรกที่มาหาผมหลายรูปมาก
คนก็ไม่รู้กี่หมื่นคนที่มาหาผมแบบนี้

พระให้หมอผีไปปราบผีปอบ
เรื่องนี้ก็ต้องไปถามพระผู้ใหญ่ครับอย่าง
เพราะผีเฮียนประหลาดกล้าเข้าสิงพระด้วย

ถ้าลองมาหาสาเหตุว่าผีเข้าพระได้
เพราะพระขาดพระรัตนไตรคือไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย

เรื่องนี้จะบอกว่าถ้ารักษาทางโลกแล้วไม่หาย
จึงลองไปรักษาทางขุนกวีก็ไม่น่าเสียหาย
แต่มันเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระ
ที่ไปให้คารวาสตบหัวกดหัวแล้วผีถึงจะออกนี่
มุมมองของพระพยอมกรยาโนก็ต้องฟังไว้นะฮะ